ที่เป็นผู้ชนะการประมูลล่าสุดกันบ้าง
เขาบอกว่ามีการเตรียมลงทุนกว่า สองหมื่น ล้านบาทในการขยายโครงข่าย
พร้อมกับตั้งเป้านะครับว่าจะมีลูกค้าสองล้านเลขหมายภายในปีหน้าครับ
หรืออินเทอร์เน็ตบ้านค่ะรวมถึง mobile internet
อินเทอร์เน็ตบนเครือข่ายโทรศัพท์มือถือค่ะ
ใบอนุญาตที่หนึ่งในราคาประมูลอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
โดยตั้งเป้าภายในปีหน้าจะมีจำนวนลูกค้าจากธุรกิจนี้เพิ่มขึ้น สอง ล้านเลขหมาย
และภายใน สาม ปีค่ะ จะมีลูกค้าราว ห้า ล้านเลขหมาย
โดยจะมีค่าบริการราวห้าร้อยบาท

วันนี้เรามีอยู่ในทุกจังหวัดแล้ว
เรามีอยู่ในประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตำบลทั่วประเทศ
เป็นทั้งหมดส่งไปแถวที่ ห้าพัน กว่าตำบล ห้าพันห้าร้อย ตำบล
เรามีเราเตรียมขยายไปให้ครบทุกตำบลของประเทศนะครับตรงนี้

ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือให้ได้

จากเงินสะพัดในตลาดนี้ทั้งสามรายเดิมอยู่ที่ สามแสนล้านบาทค่ะ
และเล็งลงทุนขยายโครงข่ายทั่วประเทศ
เม็ดเงินลงทุน สองหมื่น ล้านบาทภายใน สาม ปี
พร้อมมีเงินลงทุนจากพันธมิตรต่างชาติ
โดยยังไม่ขอเปิดเผยบริษัทต่างชาติที่มาเข้าร่วมลงทุนค่ะ
ค่ายมือถือที่ไม่ชนะการประมูลนั้น
เพราะมีการยืดหยุ่นในการแบ่งชำระค่าเงินค่าประมูล
ซึ่งในงวดแรกจ่ายเพียงร้อยละห้าสิบของเงินตั้งต้นประมูล

มั่นใจว่าจะสามารถชำระเงินได้ตามที่กำหนดค่ะ
ทำให้ช่วยลดต้นทุนในการตั้งเสาสถานีฐานค่ะ
ส่วนกำหนดการเปิดให้บริการนั้นคาดว่าจะไม่เกินไตรมาสสองในปีหน้าค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี
ขอบคุณครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวของผู้เล่นรายใหม่ที่เพิ่งชนะการประมูลไปนะครับ
เป็นหน้าใหม่แต่ว่าไม่ใช่คนใหม่เข้ามา
แต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมของธุรกรรมนาคมอยู่แล้วนะฮะ
พร้อมจะลงทุนประมาณ สองหมื่น ล้านบาทในการขยายโครงข่าย
จะมีผู้ใช้ สอง ล้านรายในปีหน้า แล้วก็ไม่ได้มีการดึงรายที่ไม่ชนะการประมูลมาร่วมทุนเป็นพันธมิตร
ติดตามความเคลื่อนไหวกันได้ในทุกช่วงข่าวนั่นเองแล้วก็ช่วงข่าวต่อไปนะครับ